คุณผู้ชมคะเรายังเป็นกำลังใจให้พี่ตูนและคณะนะคะ
โครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยย้อนกลับไปไปคุยกับคุณครูสอนศิลปะสมัยอยู่ป ห้า
ให้คุณครูพูดถึงความรู้สึกตอนสมัยที่พี่ตูนยังเด็กด้วยนะ
แล้วก็มีความรู้สึกยังไงที่พี่ตูนตอนนี้เป็นขวัญใจคนไทยทั้งประเทศนะคะ

เดินวันนี้ ไม่มีใครคอยชี้ ว่าดีร้าย เด็กชายอธิวราคงมาลัยในความทรงจำของครูอภิชาติประทุมนันท์

ที่โรงเรียนสุพรรณภูมิ คือเด็กชายที่เรียบร้อย
สนใจกิจกรรม รักการออกกำลังกาย

แต่ทุกวันนี้ชื่อของตูนยังกลายเป็นต้นแบบ
ที่ครูนำมาถ่ายทอดให้กับน้องได้ยึดเป็นแบบอย่าง
คุณครูเล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังว่า
หัวใจของการเป็นจิตอาสาของตูน

ผลงานศิลปะที่ทำให้เขาได้รับรางวัลมาแล้ว
ในระหว่างที่บางคนบอกว่ากิจกรรม

ฉะนั้นก็จะมีเพื่อนฝูงเยอะ

นะกาชาดสากลเนี่ยเขาให้หัวข้อมาเป็นโจทย์ว่า

คุณจะทำอย่างไรเมื่อเกิดภัยพิบัติ
การ์ตูนเขาก็ออกสไตล์ว่า
ครูครับ ผมอยากช่วยเหลือ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคนแก่
เห็นไหมฮะคนแก่ เด็กคนชรา
หรือคนที่ด้อยไม่สามารถที่จะได้ได้ได้ได้มีโอกาส
แต่ต้องมาจบชีวิตหรือบาดเจ็บเพราะภัยสงคราม
ตูนก็สร้างผมว่าจิตอาสาหรือจิตที่ดีของเขา
อย่าลืมว่าแขนงศิลปะดนตรีนาฏศิลป

ที่ทำให้จิตใจนะครับงดงามความมองโลกในแง่ดี
ทุกปีตูนจะกลับมาที่โรงเรียน
เพื่อมอบทุนการศึกษาให้กับน้อง
ตูนในวันนี้ยังคงเป็นลูกศิษย์ที่อ่อนน้อม
มีหัวใจแห่งความเป็นผู้ให้
และในวันที่ตูนได้เริ่มก้าวที่ยิ่งใหญ่
ทำสิ่งที่เสียสละ ใช้หัวใจและร่างกายเป็นเดิมพัน

ก็อดเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของเขาไม่ได้
แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือความภาคภูมิใจ
ในสิ่งที่ลูกศิษย์คนนี้มีเป้าหมายเพื่อความเป็นอยู่
ของพี่น้องคนไทยด้วยกัน
อย่างสิ่งที่อย่างเมื่อวานเนี่ยที่คุณครูไปเนี่ย

เพราะครูเชื่อว่าเขาเป็นคนของประชาชนแล้ว

ที่เกิดมาเป็นคนไทยคนหนึ่ง
ที่ทำดีเพื่อประชาชนของโลกเลย

หนูทำให้ทุกคนรู้ว่า

ให้หนูไปถึงฝันที่หนูคิด
ก็คือสูงสุดไปถึงเส้นชัย พี่ตูนก็ยังวิ่งอยู่ทุกวันนะครับ